เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมปฏิพัฒน์สันติพาดาผู้แทนรัศดร
จากจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับ
ผมเพิ่งรับหนังสือนะครับจากกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ที่จะคัดค้านพรบร่างกฎหมายทำลายการรวมกลุ่มของประชาชนนะครับ
ท่านประธานครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากเป็นพรบที่ลิดรอนสิทธิ
เสรีภาพการรวมกลุ่มของประชาชนที่ถูกรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญ
ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมกันเพื่อเรียกร้องสิทธิด้านป่าไม้
เรื่องของชุมชนเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิทธิผู้หญิงสิทธิสื่อทั้งหมดนี้นะครับ
กำลังจะโดนแทรกแซงด้วยกฎหมายฉบับนี้และการชุมนุมอยู่ที่หน้า ยู เอ็น ตอนนี้นะครับ
อยากให้ตัวแทนของรัฐบาลได้มีโอกาสได้หารือนะครับแล้วก็เชิญตัวแทนเข้าไปพูดคุยหารือกัน
การชุมนุมแบบนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ยังไม่มีความจริงใจของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาแบบนี้
และผมขอหารืออีกเรื่องหนึ่งว่าอย่าให้เจ้าหน้าที่นะครับ
ไปดำเนินการใช้ดำเนินคดีพรกรฉุกเฉินกับพวกเขา
เพราะนี่เป็นการชุมนุมด้วยสิทธิที่ชอบทำท่านประธานครับเรื่องที่สองนะครับ
ก็คือให้ทบทวนการใช้งานนะครับของสโมสรรัฐสภา
ผมยังไม่ได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองนะครับแต่ดูข่าวเมื่อวาน
จัดเต็มจัดหนักนะครับเป็นห้องสันทนาการ
มีลู่วิ่งมีสปามีห้องซ้อมรีราชนี่ผมอ่านจากข่าวนะครับ
ถ้าถ้าเข้าใจผิดก็ขออภัยด้วยแต่ท่านประธานครับ
สภาแห่งนี้ไม่ได้มีที่สำหรับไว้ให้พวกเรา entertain นะครับ
มันที่ทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะใช้เวลาของเรา
ทรัพยากรของสภาและภาษีของประชาชนไปทำอย่างนั้น
เป็นเรื่องที่ผมยังรับไม่ได้นะครับมีสโมสรได้แต่จัดในสัดส่วนที่เหมาะสม
ผมพยายามผลักดันเรื่องของห้องให้นมเด็กนะครับไม่มี
เจ้าหน้าที่สภาตอนนี้ห้องทำงานก็ไม่พอ
ชาวบ้านที่พิศนุโลกอดอยากนะครับยังยังน้ำท่วมน้ำขุ่นน้ำปลาปลาขุ่นอยู่เลย
แล้วห้องประชุมก็โล่งแบบนี้เราจะมีสโมสรสันทนาการไปทำไมครับ
อยากให้มีการทบทวนโดยด่วนนะครับและเรื่องนี้เราต้องรับผิดชอบต่อประชาชนครับ